แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายเรื่องที่เปิดเผยในโลกโซเชี ยลนะคะครับ
จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยที่รถตู้พุ่งไปชนรถกระบะเนี่ยนะคะ
มีคนโพสต์ในโลกโซเทียลบอกว่าเคยนั่งรถตู้คันที่เกิดเหตุคันนี้
เคยนั่งจำได้จำทะเบียนรถได้จำได้ขึ้นใจ
เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยเหมือนกับยางแตกแล้วก็เกือบจะตายแล้วครั้งนั้นเนี่ย
แล้วก็คนขับรถนะก็พูดแล้วว่าจะปลดระวังรถตู้คันนี้
แต่สุดท้ายก็ไม่ปลดระวังจนมาเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะ
ที่เขาเคยนั่งรถตู้คันเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เขาโพสต์ข้อความบอกว่าแล้วบอกจะปลดระวังรถคันนี้
รอบที่แล้วเบรกแตกไม่ตายก็บุญแล้วมาเจอรอบนี้อีก
ทะเบียน หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าสอง กรุงเทพแล้วก็ติดแฮชแท็ก
จำได้ขึ้นใจเขาบอกเขาจำได้เขาเคยนั่งรถตู้คันนี้
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีก็โทรศัพท์ไป
สอบถามข้อมูลเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้นะคะ
เขาก็เล่าว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดจันทบุรี
ใช้บริการรถตู้วินนี้เป็นประจำแล้วก็เคยนั่งรถตู้คันที่เกิดเหตุ
รู้จักกับคนขับด้วยค่ะซึ่งคนขับก็เสียชีวิตในอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
เขาบอกว่าเคยนั่งรถตู้คันนี้เคยยางระเบิดมาแล้ว
เคยเบรกแตกมาแล้วเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
ตอนนั้นคนขับพูดเองนะว่าจะปลดระวังรถคันนี้
แต่จนแล้วจนรอดไม่ปลดระวังยังวิ่งอยู่ก็เลยมาเกิดเหตุสลดขึ้นจนได้
จากการตรวจสอบข้อมูลนะคะคุณผู้ชม
พบว่ารถตู้คันนี้ได้ขับรถออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดวันที่หนึ่งมกราคม
เที่ยวแรกจากจันทบุรีเวลาตีสี่
เที่ยวที่สองจากกรุงเทพเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เที่ยวที่สามออกจากจันทบุรีเวลาหกโมงเย็น
และในวันเกิดเหตุ สอง มกราคมเที่ยวแรกออกจากกรุงเทพตีห้า
เที่ยวที่สองออกจากจันทบุรี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ